คุณผู้ชมคะเราเล่าข่าวเรื่องของการบุกจับการเล่นพนันเนี่ย

คุณคะเข้าไปแอบเล่นกันที่ไหนรู้ไหมคะ
ลานจอดรถแท็กซี่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ

อันนี้แยกแยกแยกไฟแดงที่เราจะไปนะ
อันนี้คือเราเราอยู่นี่เดี๋ยวเราปั๊บเนี่ย
เราเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวขวามาเนี่ยนี่คือเข้าเข้าลานจอดนี่คือลาน
เนี่ยคุณผู้ชมคือตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงอะ

เดินเข้าไปเดินเข้าไปเงียบ

กล้องก็มานะ เออ กล้องก็ตามมา

นี่คือต้องบอกว่าเป็นกลางลานจอดรถแท็กซี่
ภายในสนามบินสุวรรณภูมินะ

เนี่ยค่ะโพยทายผลฟุตบอล

สลิปเงินสดสิบเก้าใบ
เงินสด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท

ผมเป็นเจ้ามือครับ
แล้วก็จับนักพนันทายผลฟุตบอลนะคะ

ก้มหน้าก้มตากาทายผลกันอยู่เลย

แล้วก็จะต้องมีการสอบสวนขยายผลคนที่เกี่ยวข้อง
มาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ

ในพื้นที่เข้าร่วมนะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่า

ลานจอดรถแท็กซี่ของสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
เขาเล่นกันแบบโจ่งแจ้ง

เงินกู้นอกระบบด้วยนะ

แต่จริงแล้วเขาบอกว่ามีพนันแบบ

เขาค่อนข้างจะไหวตัวทันก็จับได้แค่

นี่เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษท่ากาศยาน
สุวรรณภูมิทหารและฝ่ายปกครอง

เมื่อสักครู่ดูจังหวะที่ตำรวจไปแตะบาร์เนี่ย

แล้วคนก็รู้สึกว่าโอ๊ยฉันโดนหลอกแต่อันนี้เรื่องจริง
ไม่โดนหลอกหันมายิ้มเจือนเลยทีเดียว

แล้วล่ะว่างานเข้านะ